ประติมากรรมสำริดพระโพธิสัตว์ไมเตรยะที่ปราสาทปลายบัตรสองนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ไปทำความรู้จักกันแล้ว
ว่าปฏิมากรรมแบบนี้มีความสำคัญอย่างไร
และหนึ่งในหนทางในการทวงคืนประติมากรรมนี้จากต่างประเทศ
ก็คือการพิสูจน์ให้ได้นะครับว่ามีที่มาจากปราสาทปลายบัตรสองจริง
วันนี้ครับทีมข่าวก็ได้ไปพบกับชาวบ้าน
ที่อยู่ใกล้กับประสาทปลายบัตรสอง
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกคนที่ไปขุดพบพระนาคปรก
แล้วก็ยืนยันนะครับว่ามีการลอบขุดโบราณวัตถุภายในปราสาทจริง

และส่วนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีครับ
นายสิงห์วิเวกตกลงตามคำชักชวนของเพื่อน
ออกเดินทางไปที่ประสาทปลายบัตรสอง

และยืนยันว่ามีชาวบ้านอีกหลายคน
ขึ้นไปขุดวัตถุโบราณเช่นกัน
นายสิงห์ขณะนั้นอายุ ยี่สิบ กว่าปี

ส่วนที่เหลืออีก สี่ คนอายุตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ กว่าปี
ซึ่งเดินทางขึ้นเขาปลายบัตรพร้อมนำจอบเสียม

ไปช่วยกันขุดหาของมีค่า มาเดินดูเขาขุด เดินไปเดินมาดูสังเกตตรงที่ตรงนั้น เขายังเขายังไม่ไปขุดนะมันก็เหลืออิฐมันอิฐแดงอิฐตรงนี้มันไปกบอยู่ มันเหลือตรงนั้น เฮ้ยเรามาทดลองดิขุดดีดูไว้ บางทีมันเจอ ก็เลยตั้งอธิษฐานว่าถ้า เจ้าทุ่งเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าดง
ลูกหลานที่มาขออันขอที่ว่าหยังกับของที่แนวใด
ที่ได้ให้ลูกให้หลานขุดขอให้ขุดให้พ่อไม่
รักษาไว้เป็นอนุรักษ์

พอสิบนาที พอดีแล้วมันก็คุยเนาะอีก

พอที่เอามือขับลงไปก็ไปเจอหัวพระ
พอช่วยกันขุดช่วยกันเซาะช่วยกันอะไรคอยงัดขึ้น

พวกเขมรหลายพวกเขมรโอ้เฮ่ใส่ไปเออเฮ่กัน

เป็นหางนาคเนาะแผ่นนะแผ่นหางนาคม้วนขึ้นมาม้วนขึ้นมา
พอมาถึงหลังเนี่ยมันก็เป็นใหญ่ออกใหญ่เป็นนาคปก
เขาก็นั่งนั่งสมาธิโอ้หนักอะ
หามขนาดหกข้างละสามคนเลยเนี่ย หนัก
หลังนำพระนาคปรกลงมาด้านล่างก็ยังถกเถียงกันว่า
จะขายให้พ่อค้าที่ช่วงนั้นไปคอยรับซื้อวัตถุโบราณหลายคน
เก็บไว้ที่วัดเพื่อให้ลูกหลานได้เคารพบูชา
สุดท้ายในอำเภอระหารทรายซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่
รู้ข่าวจึงเข้าไปจับกลุ่มและยึดพระนาคปรก
รวมถึงวัตถุโบราณอีกหลายชิ้นจากชาวบ้านคนอื่นเป็นของกลางด้วย
พูดเขาว่าจะเอา ขายจะขาย
แล้วก็โอ้ยเอาไปทำไมเนาะไปขายทำไมเนาะไปวัดเรานี่แหละ ตาก็จะว่าเนาะ
พอดีนายอำเภอมาพอดีหยุดไอ้เค
จากคำบอกเล่าของนายสิงห์สอดคล้องกับข้อมูลของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
สถานที่ประดิษฐานพระนาคปรกในปัจจุบัน
ระบุว่านายสมพรพงศวัสดิ์นายอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำ
มอบให้หน่วยศิลปากรที่หกพิมายในนามของนายพองยังมี
และนายเคนบุ้งทองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
ว่าเจ้าหน้าที่ได้เจรจากับชาวบ้าน
ยินยอมมอบพระนาคปรกให้ส่วนราชการ
เพื่อจะได้ไม่ถูกดำเนินคดี
สิงห์ยืนยันว่าขึ้นไปขุดวัตถุโบราณเพียงครั้งเดียว
เพราะกลัวถูกจับจึงได้แต่เตือนคนอื่น
ซึ่งก็ไม่มีใครฟังและเดินหน้าขุดหาของมีค่าต่อไป
โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าปราสาทฝั่งขวา
ที่พบพระสำริดขนาดเล็กจำนวนมาก
ความสูงประมาณ สามถึงสิบแปด นิ้ว
แต่จำรายละเอียดของลักษณะไม่ได้
จากการลงพื้นที่เกือบ๑สัปดาห์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
และได้สอบถามชาวบ้านหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ในช่วงนั้น

ก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ชัดเจนว่า
เป็นคนขุดพบประติมากรรมพระโพธิสัตว์สำริท
ระบุเพียงแค่เคยเห็นหรือจำได้ว่ามีคนขุดได้

ข้อสงสัยเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์สำริท
ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศ
ซึ่งอ้างว่ามาจากประสาทปลายบัตรสอง
จึงยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดเพียงพอ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน